ชบุรีไปดูการรำถวายแก้บนกันครับ
สาธุเอาไปกันที่นี่ผมบอกเลยเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่น่าสนใจด้วยนะครับ สวนพึ่ง
อ่า ราชบุรีไงแล้วตรงนี้นะครับเขาว่ากันว่าแถวเนี้ยก็คือวังจระเข้ อา
แล้วเขามีคณะเนี่ยมาแก้บนด้วยเพราะมีชาวบ้านที่ได้โชคกับต้นตะเคียน
ตะเคียนกลางแม่น้ำลำพาชีจังหวัดราชบุรีแห่งนี้
เขาบอกว่าเป็นต้นตะเคียนที่ให้โชคให้ลาบมาแล้วกับนักท่องเที่ยวหลายคน
เพราะมาขอปั๊บต้องรีบกลับบ้านปุ๊บไปนอนฝัน
เมื่อฝันเทพมาโดนบันดาลให้ได้โชคได้ลาบก็ต้องกลับมา
โอ้โหนี่แต่งตัวอย่างนี้เป็นเอกลักษณ์ของเขาเลย

ถูกต้องฮะนี่ไปเจอกับนางรำกันเลยดีกว่า
อย่ารอช้าเพราะเดี๋ยวเขาจะรำถวายกลางแม่น้ำ

นี่คือครูเอเป็นครูสอนรำกะเหลี่ยงพื้นเมือง
เขาบอกว่าตอนนี้กำลังทำพิธีบอกกล่าว
และรำเพลงกะเหลี่ยงพื้นบ้านถวายแก้บนกลางแม่น้ำลำพาชี
ที่มีน้ำไหลแรงนะอันนี้เขาบอกว่าแรงแล้วนะ
แต่ว่าแรงในระดับตาตุ่ม ไม่ได้แรงถึงขั้นแบบโหพัด
พากันไปไกลขนาดนั้นแต่ที่เขาต้องมารำแบบนี้
เพื่อเป็นการบอกกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายว่า
นี่มีคนได้รับรางวัลแล้วก็เขาก็มารำแก้บน
ตามที่ได้พูดได้กล่าวเอาไว้นะครับ
เขาบอกว่าที่การรำกะเหลี่ยงมาถวายแบบนี้
คือเจ้าแม่ตะเคียนท่านโปรดปรานและชอบการรำกะเหลี่ยงแบบนี้มาก
ครูเอบอกว่านี่เธอน่ะรับจ้างรำแก้บนมาตั้งนานแล้ว
แต่ว่าคนที่เขามาขอโชคลาภเขาไม่ว่างไม่ดวกมาไง
เขาก็เลยโทรมาหาครูเอครูเอมาลำแก้บนแทนที
ไม่ว่างจะมาเธอก็จัดให้ทำตามพิธีเป๊ะ
ก็เป็นโอกาสครับ พานักท่องเที่ยว ได้มาดูกิจกรรมู แบบนี้ด้วย ค่ะ มาดใช่
เรื่องของการขอโชคลาภจากเจ้าแม่ตะเคียนวังจราเข้น่ะหลายคนก็มีความเชื่อแล้วมันก็ดังกันไปไกลจริง
หลายคนสนใจหมายเลขโทรศัพท์ขึ้นให้ทำไมไปเที่ยว
ไม่ใช่ว่าจะไปดูการแก้บนอย่างเดียวคุณผู้ชมไปเที่ยวกันได้
แล้วตรงนี้บริเวณตรงนี้ก่อนที่คุณจะมาที่ลำน้ำตรงนี้นี่นะ
คุณต้องไปนั่งเรือพูดง่ายไปขึ้นเรือตรงตลาดไกว เปล เชอร์ซิย่า กระแต ก็
เป็นสถานที่ท่องเที่ยวอีกที่หนึ่งที่ราชบุรีที่เราแนะนำครับ
จริงราชบุรีมีสถานที่ท่องเที่ยวเยอะแยะเหมือนกันนะ
แต่เรื่องที่เกี่ยวกับความเชื่อเนี่ยก็เพิ่งได้เห็นที่นี่นะคะ